จากนักดนตรีสู้ชีวิตมาดูโคโยตี้สู้ชีวิตเหมือนกัน
ทำงานสถานบันเทิงเคยแต่งตัวสวยงามแต่งหน้าสวยงาม
คราวนี้มาทำอาชีพที่มันแบบว่าโอ้โหพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยคุณ
นั่นก็คือหันมาเผาถ่านขายนะครับ
โพสต์เรื่องราวของตัวเธอเอง บอกว่าในวันนี้เป็นวันที่เหนื่อยที่สุด ค่ะ
ของการเผาถ่านคุ้ยถ่านแต่ภูมิใจกับผลงานมากยี่สิบกระสอบคุณ
กระสอบละสามร้อยใช้เวลาเผาเจ็ดวันถือว่าคุ้มสำหรับคนบ้านนอกชนบท
แล้วก็มีผู้ใช้เน็ตเข้าไปแสงความคิดเห็น
ถามเรื่องราวที่มาของการมาเผาถ่านขาย
และเป็นกำลังใจให้เธอจำนวนมากนะครับ
ว่าผู้หญิงวัยเพียง ยี่สิบสาม ปีแหม

โดยไม่สนใจว่าใครจะว่าหรือใครจะดูถูกอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็ไม่คิดจะรังเกียจอาชีพที่ตัวเธอเองทำนะครับ
ผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปที่บ้านของนางสาวสิริพรจันบ๊วยคนนี้
หรือว่าน้องพลอยอายุ ยี่สิบสาม ปี อยู่ที่ตำบลบ่อยางอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีนะครับ
เพื่อให้พ่อแม่ที่ทำงานหนักจะได้ไม่ต้องทำงานต่อไปอีก

สถานบันเทิงที่เธอทำงานอยู่นั้นก็ต้องปิดลงนะครับ

ตัดสินใจยังไงดีกลับกลับมาบ้านดีกว่านะครับ
แล้วมาเห็นพ่อกับแม่เผาถ่านขาย
เธอก็เลยตัดสินใจช่วยพ่อแม่แบ่งเบาภาระให้ได้มากที่สุด

ไม่เคยรังเกียจรังงอนกับอาชีพที่พ่อแม่ทำนะครับ
ก็เลยมาช่วยพ่อและแม่เผาถ่านขาย

กระสอบจะขายได้สามร้อยบาทเฉลี่ย
แล้วเดือนหนึ่งก็จะมีรายได้เดือนละกว่า หนึ่งหมื่น บาท
ก็ใช้เลี้ยงชีวิตสามชีวิตของครอบครัวนะครับ

ผิดกับการมาทำงานอาชีพเผาถ่าน

บางครั้งเนี่ยหน้าดำเพราะการเผาถ่านนะฮะ
แต่ตอนนี้ไม่ต้องห่วงสวยแล้วเธอบอกแบบนี้
กลับรู้สึกมีความสุขมากกว่าที่ตอนไปทำงานที่กรุงเทพอีก
เพราะว่าได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับพ่อแม่
ทำให้เธอมีกำลังใจที่จะสู้ชีวิตต่อไปนะฮะ

ใช่ค่ะสู้กันนะคะคุณผู้ชม
เราก็อยากจะผ่านวิกฤตเหล่านี้ไปพร้อมกัน
แล้วก็ไปด้วยความรวดเร็วเหมือนกันนะคะ